ตอนนี้เป็นไงบ้างอาการแล้ว

ทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนทำมาคือโหดร้ายอะคืออยากรู้ว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไร
อะไรประมาณนี้ค่ะทำน้องทำไมน้องไม่ได้รู้เรื่องอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นคดีที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะคะกับครอบครัวหนึ่งนะคะ
โดยที่ลูกชายเนี่ยถูกทำร้ายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ
แล้วก็รายละเอียดต่างเนี่ยคือก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะตกลงแล้วทำไมถึงโดนทำร้าย
เพราะว่าจริงบ้านไม่ใช่พื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ว่าเพิ่งมาทำงานในพื้นที่ที่เกิดเหตุได้สองสามวันเอง
แล้วก็เกิดเหตุหนักขนาดนี้เลยนะคะ
แล้วคุณแม่เองเนี่ยก็เอาเรื่องไปไปโพสต์ลงในเพจท้องที่นะคะ
ก็เลยทำให้มีคนรับรู้เรื่องราวนี้จนเป็นข่าวขึ้นนะคะ

แล้วเบื้องต้นนะคะถ้าได้ผ่านตาในไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เราจะคุยสายแรกกันกับเจ้าตัวก่อนเลยนะคะ

เดียสุขภาพเป็นยังไงบ้างตอนนี้ค่ะ

เดียยังเจ็บแผลอยู่ถูกไหมคะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสิบห้าพฤษภานะคะ
เดียอยู่ในโรงพยาบาลกี่วันคะ

วันคุณหมอทำอะไรให้เดียไปบ้างคะ
มีผ่าตัดสมอง

ใช่ครับแล้วก็ ให้ยาให้ฉีดยา
ส่วนใหญ่ที่เจ็บเนี่ยก็คือจะเจ็บที่หัว
หรือว่ามี แผลตรงอื่นในร่างกายด้วยไหมคะเดีย ใช่ครับ

คุณหมอบอกไหมว่าที่ต้องผ่าเนี่ยเพราะว่าเรา
แผลเราหรืออาการเจ็บป่วยของเดียมาลักษณะไหน

กระโหลกยุบเนี่ยจากของไม่มีคมใช่ไหมเหมือน
เหมือนถูกฟาดถูกตีใช่ไหมคะเดีย

เดียเพิ่งมาทำงานในพื้นที่เกิดเหตุได้สองสามวันเองใช่ไหมคะ

แล้วเกิดเหตุยังไงขึ้นบ้างเดียเล่าให้พี่ขวัญฟังหน่อยค่ะ
คือวันนั้น มันเป็นหมู่บ้านจัดสรร ของบ้านหัวหน้า จัดเนี่ยครับ อืม
แล้วทีนี้ เย็น หน้าเนี่ยครับเขา ที่ที่ว่าทำงานอยู่ด้วย เขาให้โทร
เดียเดียเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดสายเดียก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเราโทรกลับไปหาเดียใหม่นะคะเพราะว่าน่าจะมีสัญญาณตอนคุยกัน
เดี๋ยวเราเริ่มเล่ากันใหม่นะคะวางก่อนเลยนะ

น้องเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะแล้วก็บาดเจ็บที่ศีรษะ เป็นหลักล่ะนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ตามข่าวเนี่ยนะตอนนี้เท่าที่รู้เนี่ยคือมีคนร้ายเจ็ดคน
แต่คือเจ้าตัวแล้วก็ครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่แน่ใจว่าทำไมลูกตัวเองถึงโดนทำร้ายนะคะ
เพราะก็ไม่ใช่คนในท้องที่ด้วยแล้วก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมถึงโดนรุมด้วยคนถึงเจ็ดคนนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ยสพในพื้นที่ทราบเรื่องแล้วนะคะ
ก็ ก็ยังจะจะว่าจะว่า ไม่คืบหน้าคงยังไม่ได้เพราะว่าตำรวจเพิ่งทราบเรื่องนะคะ
เราคุยกันเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะเราคุยกับเดียอีกครั้งเดียค่ะ

ขออภัยด้วยอะเดียตกลงว่าที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรของเจ้านายเดียใช่ไหมคะ

ซึ่งเดียทำงานในบ้านเจ้านายในหมู่บ้านจัดสรรนั้นเหรอคะ
คือตอนนั้นไปวันแรกคือนอกพื้นที่ครับ

ไปวันตรงนั้นวันแรกแล้วก็คือหัวหน้าเนี่ยเขาโทรมาหาพี่ที่ว่าทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ
คือเขาโทรตามให้ออกไปหาเขา

ใช่ครับแล้วทีนี้พอพอเนี้ยขับรถเครื่องไปถึงที่เขาปุ๊บ เขาก็บอกว่ามีคนแปลกหน้า เข้ามาในบริเวณหมู่บ้านเขาอะครับ

แล้วเขาก็เหมือนทำน้องว่าให้ตามเข้าไป

ให้ตามให้ตามคนร้ายเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นคนแปลกหน้าสองคนนะครับเขาบอกว่าคนแปลกหน้าสองคนขับรถเครื่องเข้ามาอืม

แล้วก็ทีนี้เดียก็ขับตามไปกับพี่อีกสองคนที่ว่าตามข้างหลังมา

แล้วทีนี้พอขับตรงเข้าไปมันจะเป็นซอยถนนลูกรังครับ

เป็นเป็นป่าสับปะรดแล้วทีนี้ก็ขับเมียก็ขับตรงเข้าไป พอตรงไปเรื่อยๆมันจะมีทางแยกซ้ายกับขวา

แต่เดียเนี่ยนำมาก่อนแล้วเดีย ตรงไปทางซ้ายส่วนพี่อีกสองคนเขาไปทางขวา

แล้วทีนี้เดียก็ไปจอดรถซึ่งมันมีบ้านอยู่ด้วยแถวนั้น

แล้วก็ กำลังจะโทรหาหัวหน้าคือบอกจะโทรไปบอกว่า ไม่เจอ ไม่เจอคนสองคนที่ว่าหัวหน้าเขาบอกครับ ค่ะ

แต่ทีนี้โทรไม่ติดคือตอนนั้นกำลังจะเก็บโทรศัพท์

แล้วทีนี้ก็มีผู้ชายครับคือกำลังจะหัวเดียเดียกำลังจะเลี้ยวหัวหัวกลับรถแล้วทีนี้มีผู้ชายตัวอ้วนเดินมา เดิน ออกมาจากในบ้าน แล้วก็ตะโกนออกมาบอกว่าเฮ้ยแล้วก็ยิงคือเล็งปืนมาที่เดียวแล้วก็ยิงมาที่เดียสามนัดอืม
อืม อ่า

แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็วิ่งกันมาคือวิ่งวิ่งวิ่งมาที่เดียเลยครับแล้วก็ คือมารุมทำร้ายครับคือตอนนั้น เขาเขาบอกว่าให้เดียนอนลงคือเดียชูมืออยู่แล้วเขาบอกว่าให้เดียนอนลงนอนลง ให้หมอบลงกับพื้นนะครับ เดียก็ อ้อค่ะ
เลยเดี๋ยวก็ลงจากรถแล้วก็นอนลงที่พื้นแล้วเขาก็รุมทำร้ายเลย อ่า
เดียเดียหมดสติไปเลยหรือว่ายังรู้ตัวอยู่คะเดีย ยังรู้ตัวอยู่ครับเขาเหมือนกับพอพอเขาทำร้ายเสร็จแล้วเขาบอกว่า ให้ให้ไปตามหัวหน้ามาอะไรประมาณเนี้ยครับ และหลังจากนั้นเดียก็ จับรถตัวเองขึ้นมายกรถตัวเองขึ้นมาแล้วก็ขับออกมาจากตรงนั้นครับ โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปเหตุการณ์ทีละขั้นก่อนนะคะเดียตอนที่เดียบอกว่า หัวหน้าโทรตามให้มาเนี่ยตอนนั้น ใช่ครับ
ตั้งแต่แรกเนี่ยหัวหน้าได้บอกไหมว่าจะโทรตามมาให้มาบ้านเขาเพื่ออะไรเขาบอกเราไว้ก่อนไหมคะ ไม่ได้บอกครับ เพราะ ว่าเขาโทรมาหาพี่อีกคนนึงก็คือเราก็ไปไปเพราะว่าเขาเรียกเราก็ คิดว่าเขาจะใช้งานอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไปกัน อ่า ทีนี้ อืม อืมอ่า ค่ะมา มากันมอเตอร์ไซค์สองคันกับรุ่นพี่ใช่ไหมคะ รุ่นพี่มา คนเดียวเหมือนกันไหม อ๋อเขามีคนซ้อนแต่เดียขี่มา เองใช่ไหมทีนี้พอพอแยกกันไปแล้วเนี่ยนะคะเอ่อเราไม่ทันได้ ใช่ครับ สองคนสองคนครับ ใช่ ใช่ครับ
ไปบ้านหัวหน้าหรือว่าหรือว่าแวะไปแล้วแล้วค่อยออกมาตามคนนี้อีกทีหรือเขาบอกทางโทรศัพท์ มันไม่ใช่เป็นบ้านคือมันเป็นถนนในหมู่บ้านนะที่ว่าหัวหน้าเขาจอดรออยู่ อ๋อ เขาจอดรอเราอยู่เหรอหัวหน้าจอดรอให้เราขี่ตามมาอย่างเงี้ยเหรอ อ่าแล้วเขาเล่าละเอียดไหมว่าเรื่องมันเป็นยังไงมีกันกี่คนมีอา ใช่ครับ

ขี่ไปตามหาแล้วก็ แยกกันเป็นคนละ ทางก็ เดียโชคร้ายหน่อยที่ไปเจอนะคะ ทีนี้ ตรงที่บอกว่ามีผู้ชายที่ร่างใหญ่ๆออกมาเนี่ยนะคะคือเท่ากับว่าเดียไปจอดตรงหน้าบ้านเขาพอดีเหรอคะหรือยังไง ขี่ไป ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับไปจอดตรงหน้าบ้านเขาพอดีคือไม่รู้ว่าคือคิดว่าเป็นบ้านของคนทั่วไปปกติ คือเราก็ไม่ คิดอะไรใช่ใช่ครับก็คือไม่ ได้ ไม่ได้เอะใจอะไรครับก็คือ ก็ไปปกติกำลังจะเลี้ยวหัวกลับ เออคือเราก็ ไม่รู้ว่าบ้าน ใครใช่ไหม อ่า เดีย ค่ะเดียตอนที่เดียจอดรถเนี่ยเดียได้ทันเห็นไหมคะ
ว่าบ้านตรงที่เราจอดมีใครแบบมายืนมองเราอยู่มีคนออกมาออกมาดูทันสังเกตไหม
ไม่ไม่ได้ทันสังเกตครับ เพราะว่าเดี๋ยวก้มหน้าอย่างเดียวเลยเพราะว่าเลือดตอนนั้นมันมึนมันเลยครับหัว อืม
คือที่ที่พี่ถามเดียอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าคือมันคือมันแปลกๆหน่อยตรงที่ว่าคือถ้าสมมติเอ่อสมมุตินะคะว่าหัวหน้าให้ให้มาตามหาเนี่ยคือเขาก็ไม่น่าจะบาดหมางอะไรยังไงกับใครถูกไหมคะแค่คนแปลกหน้า แต่ทีเนี้ยพอเดีย ไปคือเดียเป็นคนใหม่ของพื้นที่นั้นถูกไหมคือก็ไม่น่า จะครับใช่ ใช่ครับ แบบสงสัยว่าเดียเป็นคน
ของใครอะ ใช่ไหมคะแล้วเดียก็คือแค่จอดโทรศัพท์เฉยๆใช่ไหมคะ ไม่ได้ ตะโกนไม่ได้อะไรยังไงทั้งสิ้น เลยใช่ไหม อ่าใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยครับคือไปถึงก็จอดรถปกติแล้วก็กำลังจะโทรหาหัวหน้า จะบอ กว่าไม่มีไม่มีใครนะกำลังจะกลับอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าโทร ไม่ติดเราก็เลยกำลังจะเก็บโทรศัพท์แล้วก็กำลังจะถอยรถออกมา แต่ก็โดนก่อน อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
เดียตอนที่เขาเดินออกมาจากบ้านแล้วที่เดียบอกว่าเขายิงใส่เดียสามนัดเนี่ยนะคะเขา ไม่ได้เรียกชื่อเพราะเขาไม่รู้จักเราอยู่แล้วถูกไหมเขา แค่เฮ้ย ครับใช่ ใช่ครับ

จังหวะตอนเขาเดินออกมาเนี่ยเดียเห็นก่อนอยู่แล้วไหมคะหรือหันไปเห็นตอนเขาเฮ้ยขึ้นมา
หันไปเห็นตอนที่เขาเฮ้ยพอดีเลยครับ
แล้วก็ไม่ได้ถามไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรทั้งนั้นเฮ้ยคำเดียวแล้วก็ยิงเลยเหรอ

เดียได้ทันเห็นไหมคะว่ารักษณะการยิงเนี่ยคือเขาเล็งที่ตัวเราเลยไหมหรือแค่อาจจะยิงไล่รถเรา
หรือ อืม ตัวเลยครับ
ห่างจากตัวเขาเยอะไหมคะที่เดียบอกว่าไม่ได้ไม่โดนเดียเลยสามนัดอะ
ห่างกันเยอะไหม ประมาณ สี่สิบ อืม

ก็พอสมควรนะแต่ว่ามันก็แน่นอนระยะมันก็อันตรายมากนะคะเดียคือตอนที่เขาเดินออกมาเนี่ยท่าทางเขาคือแค่เดินออกมาแล้วก็ยิงหรือว่าเขาวิ่ง เขาวิ่งเข้าหาเดียด้วย ใช่ครับ
เขาเดินเขาเขาเดินมาก่อนแล้วก็เฮ้ยแล้วก็ ยิงแล้วก็ถึงเขาจะวิ่งมาพอยิงเสร็จแล้วเขาจะวิ่งมา
ตอนที่เขาเดินออกมายิงเนี่ยเห็นเขาคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นออกมาด้วยแล้วคะ
เห็นเขาคนเดียวพอพอเขายิงเสร็จปุ๊บก็จะมีคนมาอีก
อ่าเดีย ตอนที่มีคนออกมาคือตามข่าวเนี่ยเจ็ดคนนะคะเจ็ดคนเนี่ยคือเดียมารู้ทีหลังหรือว่าเดียเดียได้ได้ทันสังเกตตอนที่เกิดเรื่องคะ
วิ่งมาแล้วก็บอกให้เดียนอนลงหมอบลงใช่ไหมและทีนี้ก็รุมทำร้ายเลยคาดว่าประมาณเจ็ดคน

เขาก็ถามเหมือนกับแบบเขาถามว่ามาทำไมมามึงเป็นใครอะไรแบบนี้ครับ อืม
แล้วเดียก็บอกว่าเดียมาทำงานเดียก็บอกว่าเดียไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ครับ
คือบอกไปแล้วว่าไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็มาค้นตัวเหมือนมาค้นตัวเดียว
แบบถกเสื้อขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่แล้วก็เหมือนแบบพอไม่มีอะไร อืมอืม
พอเหมือนในตัวเด็บไม่มีอะไรเขาก็หยุด ใช่ครับแล้วก็เหมือนแบบ อืม
ตอนที่เขาบอกให้ตามหัวหน้ามาเขาพูดกับเดียเขาใช้คำพูดประมาณไหน
เดียพอจำได้ไหมคะ คือน้ำเสียงก็จะ ดัง
ดังนิดนึงครับคือ เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับ
สั่งเหมือนกับสั่งแบบจะสั่งแบบคำด้วยด้วยคำพูดแรงๆอะไรแบบนั้น

คือเขาเขาเรียกชื่อหัวหน้าเราไหม
เขาไม่ได้เรียกเขาบอกว่าไปตามไอ้รถคันเหลืองนั้นมาด้วย
ผู้ชายคนที่ขับรถสีเหลือง

ที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงสีรถของเจ้านายเราใช่ไหมคะ

ไม่ได้บอกว่าเป็นพี่มึงเป็นนายมึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้

ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ระบุ
ระหว่างที่เขาทำร้ายเดียกันเนี่ยนะคะ
อาวุธที่เขาใช้เขาใช้อะไรบ้างเดียพอเห็นหรือว่าจำได้ไหม
น่าจะเป็นเท้าไปเลย
ตรงแต่ตรงบริเวณแผลตรงหัวครับครั้งแรก
อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นสนับมือไหม

ที่ว่ากระแทกเข้ามาที่หัว

ส่วนอื่นไม่ได้มีหรือว่ามีฟกช้ำดำเขียวบ้างคะ
ไม่มีครับมีแต่บริเวณหัวกับหน้าแค่นั้น ใช่ อ่าเดียได้ อย่างนี้
คือเดียได้ปัดป้องไหมหรือว่าเดียก็ ตอนนั้นเราเราทำยังไง
คือเราได้สู้หรือว่าเราปัดป้องหรือทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะสู้เขาไหมอ่า
กันหน้าไว้อย่างเดียวครับแล้วแต่ไม่ได้สู้คือกันหน้าหน้าตัวเองไว้
คือเอามือป้องหน้าตัวเองเอาไว้อย่างเดียว
ทีนี้นะคะตอนที่เขาให้เดียลุกขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ซ้ำใช่ไหมคะ

เขาก็บอกให้เราไปตามรถคันเหลืองมาเนอะ

แล้วเขาเขาด่าเขาอะไรยังไงเราไหมจังหวะที่เรา ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปเอารถ

ค่ะเดียค่ะเดี๋ยวขอขอรายการเราพักโฆษณาแวบเดียวนะ
เดี๋ยวกลับมาเราคุยกันต่อนะคะเดียเพราะว่าหลังจากที่เดียเกิดเหตุแล้วเนี่ย
เราไปบอกหัวหน้าไหมเรื่องราวเป็นยังไงเรารู้หรือเปล่า
ผิดตัวไหมหรือเขาคิดว่าเราพวกกันหรือยังไง
แล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของคดีด้วย
เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะเดีย
สแน็คแจ็คสองรสใหม่รสกุ้งคั่วพริกเกลือและรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นลองเลย ดื่มไวตามิ้ลเติมโปรตีนอิ่มสบายท้อง เดียค่ะ
อยู่ในสายนะ อยู่ในสายครับ
ครับเดียทีนี้พอเดียเดียลุกขึ้นมาแล้วเดียเอารถแล้วก็ขี่ออกไปเนี่ย
เขาไม่วิ่งตามไม่ตะโกนไล่หลังใช่ไหมคะ

ก็คือเหมือนเขาปล่อยเราเลยอย่างนี้ใช่ไหมเดีย
ใช่ใช่เหมือนเขาปล่อยเลย
ทีนี้พอเดียขี่รถไปแล้วเนี่ยเจอเจ้านายยังรออยู่ที่เดิมไหมคะ
ไม่เจอครับคืออันนี้ไม่เจอหัวหน้าแล้วคือหัวหน้าตอนนั้นไปไหนไม่รู้ครับ อ๋อ
แล้วเจอพี่อีกคันที่มาพร้อมเดียไหมคะ
เจอครับเขาพาไป บ้านที่ว่ากำลังทำงานกันอยู่ครับเจอเขาพอดี
ทีนี้หัวหน้าเราเนี่ยมารู้เรื่องตอนไหนคะเดียว่าเดียโดนทำร้ายแล้วอะค่ะ
มีพี่ที่ว่าสองคนที่ว่าไปกับเมียครับเขาโทรไปบอก ตอนนั้นเลย
ตอนตอนที่ว่าอยู่บ้านที่ทำงานครับ
แล้วตัวหัวหน้าตอนนั้นหัวหน้าไปอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนั้นเดียไม่ทราบอะครับเพราะว่าเดียนอนนอนอยู่เหมือนในรูปเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพยาบาลเลยไหม

ยังไงล่ะทำไมแล้วไปโรงพยาบาลยังไงจ๊ะ
หน้าก็ พาไปที่จุดเกิดเหตุให้ให้ผมพาไปที่จุดเกิดเหตุ ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลครับ

มีแต่มีตำรวจไปด้วยแล้วก็ไปดูว่าบ้านหลังไหนอะไรแบบเนี้ยครับ
แต่ตอนที่ไปนี่คือตอนที่กลับไปนี่คือบ้านนี้ปิดหมดแล้ว

ตำรวจไปเรียกไปเคาะไปเกาะไปกดกริ่งอะไรไหมค
ถามไปถามคนแถวนั้นครับ

ไปถามคนในที่ว่าอยู่ในบ้านที่ว่าติดติดกันนะครับ

แต่เขาเขาบอกเขาไม่รู้

แล้วแล้วดูท่าทางแล้วที่เราไปดูแล้วเนี่ยคือไม่มีคนอยู่ในบ้านหรือว่า

ไม่มีนะเพราะว่ามันใส่ของกุญแจบ้านไว้ครับ

ทีนี้ตอนที่หัวหน้ารู้เรื่องนะคะแล้วก็หัวหน้าเป็นคนแจ้งตำรวจป่ะคะเดีย

แล้วหัวหน้าเป็นคนแจ้งตำรวจอ่าแล้วหัวหน้าก็ไปกับตำรวจแล้วก็พาเดียไปด้วยที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
คือระหว่างนั้นพี่เขาบอกอะไรเดียไหมว่าอ๋อเออเนี่ยมาขี่รถมองหน้ากันหรือเขาเล่าอะไรไหม
ยังครับตอนนั้นยังเดียนั่งไปกับร้อยเวรที่ว่าเขามานั่งมานั่งนั่งไปกับตำรวจสองคน
อ่าแล้วเดียมารู้เรื่องยังไงเมื่อไหร่คะว่าตกลงเรื่องมันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วทำไมเดียโดนทำร้าย

ค่ะทีนี้ตอนไปโรงพยาบาลนะคะก็คือแน่นอน มันหนักมากอะเนาะเพราะมันที่หัวเลยเนาะ
ทีนี้เดียผ่าตัดวันนั้นคืนนั้นเลยไหม
ยังครับเพราะว่าตอนนั้นตอนตอนที่ไปโรงพยาบาลครั้งแรกคือ ตอนแรกนี่คิดว่าเป็นแค่
แบบไม่ไม่หนักมากก็คือแค่เย็บแล้วก็กลับบ้าน อ่า ครับ
ทีนี้พอกลับมาบ้านแล้วก็กินยาที่ว่าหมอให้มาคืออ้วกมีอาการอ้วก อ่า อืมอืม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

ในหกวัน เร็วใช่ครับเพราะว่าหมอบอกว่าฟื้นตัวเร็วมาก เออทำไมอะ

เพราะว่าหมอ เขาบอกว่าฟื้นตัวเร็วมากอ่า อ่า

แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคือเดียก็ยังต้องไปหาหมอเป็นระยะถูกไหม
คือมันก็เพิ่งใหม่เนาะมันเพิ่งกลางเดือนเองนะคะ
ซึ่งจะถอดแม็กซ์ออกจากหัว

นัดวันที่ยี่สิบสองมิถุนา

นอนหลับได้ปกตินอนหลับใช่ไหม

แต่ว่าพอเวลาเดินพอเวลาพออะไรเดินมากๆอย่างเงี้ยครับ จะมึนหัว
ใช่แล้วก็จะมีปวดชาชาบริเวณหัวข้างบนหัว
ครับ อันนั้นหมอเขาบอกว่าอีกประมาณสองเดือนนะครับถึงจะหายเป็นปกติ
ก็จะมีผลแค่อาจจะมึนชาอย่างนี้ใช่ไหมคะเดีย

แล้วก็ยังไงพี่ถามย้ำอีกครั้งก็คือไม่ได้มีผลต่อร่างกายส่วนอื่น
เรื่องแขนขาเรื่องอะไรไม่มีผลอะไร
สายตาไม่มีผลเนาะ

ทีนี้ค่ะ คุณแม่เนี่ยไปโพสต์ลงในเพจในท้องที่ใช่ไหมคะ

ทีนี้คนก็เลยช่วยกันใหญ่เลยนะในเพจคนรักบางสะพานเนอะ

ทีนี้ค่ะเดียมีใครอันนี้ในส่วนของคดีเนี่ยคือตำรวจมาหาคุณแม่แล้ว
หลังจากที่ได้รู้เรื่องจากเพจใช่ไหมคะ

วันนี้ตำรวจเรียกไปสอบยังคะเดีย
ยังครับตอนนี้ตำรวจยังไม่เรียกไปสอบแค่โทรมาบอกว่า จะมา อืม

เห็นเขานัดวันศุกร์ให้ขึ้นไปที่ปานบุรีครับ
ตอนนี้เดียกลับมาอยู่บ้านเราแล้วเนาะ

ทีนี้ที่เดียอยู่เนี่ยคือบางสะพานน้อยใช่ไหมคะ

เดียหลังจากที่คุณแม่โพสต์ไปแล้วเนี่ยนะคะคนที่อยู่ในเพจเนี่ยมีใคร มาเหมือนกับ
รู้จักกลุ่มนี้เอ้ยบ้านนี้รู้จัก อ่าเอ้ยอย่างนี้เคยโดนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบขอให้หายไวๆอะไรประมาณนั้น

อ่าทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเสร็จแล้วเนี่ยตกลงเราได้มานั่งคุยกับเจ้านายเรา
หัวหน้าเราจริงจังไหมคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่คะ
คุยตอนที่อยู่โรงพยาบาลตอนที่ว่าไปเอ็กซเรย์ครับ อ่าอ่า
ก่อนจะเอ็กซเรย์ เขาบอกเขาบอกว่าก่อนที่ว่าเขาจะโทรตามให้เดียกับพี่ที่ว่าที่ทำงานไปครับ
คือเขาเจอสองคนนี้ก่อนแล้วทีนี้ เหมือนเขาเรียกให้จอดให้สองคนนั้นจอด

แต่ทีนี้เหมือนกับสองคนนั้นมันมันชะลอเหมือนเหมือนทำท่าจะชักปืนมา
แล้วทีนี้หัวหน้าเขาก็เลยเหมือนกับยิงปืนก่อนเลยครับยิงขู่ก่อนเลยอะ

ยิงแต่ยิงลงพื้นนะเขาบอกเขาบอกว่ายิงลงพื้น

ใช่ครับ ก็ทีนี้ก็สองคนนั้นก็ขับรถตะเลิดออกไปเลย
สองคนที่ว่าคือสองคนที่อยู่ในกลุ่มทำร้ายเดียใช่ไหมคะ
อันนี้เดียไม่มั่นใจครับเพราะว่าไม่เดียไม่เดียไม่เคยเห็น
อ่าอ่าเดียจำหน้าได้ไหมคือถ้าสมมติเดียต้องชี้ตัวเดียพอจำหน้าเขาได้ไหมคะ
จำคนที่ยิงได้ครับ อ่า
แล้วก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งที่จำได้
คุณลุงที่ว่านี่คือคุณลุงคุณลุงเห็นเหตุการณ์หรือคุณลุงร่วมด้วย
ร่วมด้วยครับกระเทิบเข้ามาที่หัวทีหนึ่ง
อ่าแต่คนที่ยิงเนี่ยคนละคนใช่ไหมคะ

เดียตอนที่เจ้านายหัวหน้าเล่าให้เดียฟังเนี่ยนะคะ
สองคนที่หัวหน้าบอกเนี่ยก็คือ
อย่างนี้คือเดียไม่ยืนยันว่าเป็นสองคนในกลุ่มที่ทำร้ายเดียหรือไม่

ทีนี้ก็เรียกกันให้จอดรถนะคะ
แล้วเหมือนว่าสองคนนั้นที่เรียกหัวหน้าเดียเนี่ย
เขาชักปืนขึ้นมาหัวหน้าเดียก็เลยชักปืนยิงขู่ไปก่อน
โดยที่ยิง ลงพื้นยิงไปกี่นัดหัวหน้าบอกไหมใช่ครับ

อ่าทีนี้แต่อันนี้เอาแบบ ตรงไปตรงมาก็คือว่าอันนี้คือหัวหน้าเราเป็นคนเล่า
เราไม่รู้ว่าจริงแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขามีข้อมูลยังไง
แต่ประเด็นก็คือว่าเรื่องนี้หัวหน้าไม่ได้บอกเราตอนแรกถูกไหมคะ
บอกแค่ว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา ใช่

แล้วจริงมันใช่คนแปลกหน้าไหม
ใช่ครับมันเป็นคนมันเป็นวัยรุ่นนะครับเห็นเขาบอกนะ
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นในหมู่บ้าน
แต่เขาก็มีบ้านก็มีบ้านอยู่ตรงอ๋อเดี๋ยว
ไอ้บ้านตรงที่เดียเลี้ยวไปจอดเนี่ยนะจ๊ะมันอยู่ในบริเวณหมู่บ้านในบริเวณหมู่บ้าน

ใช่ครับ คือ หมู่บ้าน นั้นคือคือหมู่บ้านนั้นเห็นหัวหน้าเขาบอกว่า ก็คืออ่า
มันเป็นหมู่บ้านสำหรับเหมือนกับแบบในเครือบริษัทเนี้ยครับ
เหมือนเป็นเหมือนมีคนทำงานในบริษัทนี้แล้วก็เหมือนกับแบบ มาสร้างไว้อะไรแบบเนี้ยครับ
เอาล่ะเราคือบ้านหลังนั้นกับบ้านหัวหน้าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันถูกไหม

แต่ทีนี้คนในบ้านนั้นเราไม่รู้ว่าคือคนที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วเก่าก่อน
หรือว่าเป็นคนของใครเพิ่งมาอยู่หรือยังไงไม่รู้เนาะ

บ้านที่ว่าเดียโดนเนี่ยครับคือมัน แต่เหมือนกับเป็นเป็นทางแยกเป็นเหมือนเป็นทางซอยถนนลูกรังออกจากซอยหมู่บ้านนะครับ อ๋อ
ไม่ได้อยู่ในเขตเดียวกันกับหมู่บ้าน
ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านครับ เป็นบ้านหลังธรรมดา อ่าแล้ว ครับหัวหน้า
หัวหน้าบอกว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนนะ

เอาละค่ะเดียค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทางรายการลองติดต่อในส่วนของอื่นดูนะคะ
ยังไงเนี่ยเป็นกำลังใจให้ก่อนแล้วก็ขอบคุณที่อุตส่าห์เล่าให้ฟังอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็ถ้าคดีติดขัดอะไรเดี๋ยวยังไงเราช่วยตามอีกแรงหนึ่งในฐานะสื่อมวลชนก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวยังไงฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะทางรายการติดต่อผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีนะคะ
ก็คือในพื้นที่เกิดเหตุนะคะท่านบอกว่ายังไม่ขอให้สัมภาษณ์
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกาย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเท่าที่สอบ
คือตอนนี้ตำรวจสอบหัวหน้าของเดียอยู่นะคะก็บอกว่าคดีมีความซับซ้อน
ก็เลยยังขอไม่ให้สัมภาษณ์ก่อนซึ่งเข้าใจได้นะคะเราจะอยู่ในสายกันกับ
แหมไม่ได้เจอกันนานนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
คือตกลงเรื่องนี้เอางี้นะคือทำร้ายร่างกายมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ประเด็นคือว่าเรื่องนี้อันนี้เราถามแบบคนนอกนะคะเรื่องนี้หัวหน้าของเด็กอะ
หัวหน้าของเดียเขามีส่วนต้องรับผิดชอบอะไรยังไงไหมในเมื่อข้อมูลมันมีข้อมูล ชุดหนึ่งเออเอาเลยค่ะ เอาอย่างแรกก่อนเอาอย่างแรกก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเจตนาฆ่านะครับไม่ใช่เรื่องของทำร้ายร่างกายอย่างเดียว
เพราะงั้นถ้าตำรวจตั้งมาแค่ทำร้ายร่างกายต้องไปตั้งข้อหาใหม่
และอย่างที่สองนะครับเรื่องนี้ตำรวจจะต้องมีการสอบปากคำกับเจ้านาย ของเดีย
นายจ้างของเดียให้ชัดเจนว่ามีเหตุโกรธเครื่องอะไรกับใครไหม
ไปทำงานให้นายจ้างแล้วประสบอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บ
จากการทำงานให้นายจ้าง นายจ้างต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
ธุบาทธุกชะตำในระหว่างที่หยุดงานทำงานไม่ได้นายจ้างก็ต้อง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

คือในกรณีที่ ทำงานให้แล้วบาดเจ็บอันนี้นึกออกแต่อันนี้มันคือมันไม่ใช่อยู่ในนิยามที่เขาจ้างงานเราเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบแค่ไหนตามกฎหมายคะอันนี้มันเหมือนกับแบบเฮ้ยพี่เจอคนอย่างนี้ไปดูให้ทีประมาณนี้มันไม่ได้อยู่ในงานนี่ ครับ พี่เจอคนไปดูให้ทีเอาก็พี่สั่งผมไม่ไปดูนี่ ผมไม่ได้เดินไปเองโดยพลการนี่ พี่สั่งผมหรือเปล่าพี่สั่งผมผมผมโดนกระทืบพี่ก็ต้องรับผิดชอบชีวิตผมดิ ถึงจะไม่เกี่ยวกับงาน อ่าอ่าอ่าถึงจะ ไม่เกี่ยวอ๋ออ๋อถึงจะไม่เกี่ยวกับงาน

เจตนาค่าที่ว่านี้เนี่ยเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ย

มันจะต้องไปเกี่ยวเนื่องอะไรกับเจ้านายอีกทีนึงไหม

หรือว่าเจ้านายเป็นคนเหมือนกับแบบเป็นคู่กรณีอยู่เก่าก่อนนะคะ
เจ้านายจะมีเบาะแสว่าไอ้กลุ่มที่มาทำร้ายเราเนี่ยเป็นใคร

ทนายรณรงค์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอรายการเราปรับมาในการ

ยังไงวันนี้ขอบคุณก่อนนะคะสวัสดีค่ะ

หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ